โอ้ย ยืนจะไม่ค่อยอยู่ยังไงไม่รู้ทำไมคะคุณ มันทรงลงแซงแรงมัน
งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก พอแล้ว เอามาให้จบนะ
พอแล้วพอแล้วคุณ โอ้ยคิดฮอดหลายหลายสำหรับน้องบ่าว
คนไทยบ้านคนนี้นะคะสำหรับปอยไฟล์มาลัยพรค่ะ
ห่างหายไปสองปีเลยคุณออกมายอมรับเลยนะคะว่าติดเหล้าอย่างหนักค่ะ
ผู้ว่าจ้างเนี่ยเอือมระอาแล้วก็ไม่จ้างงานแต่เดี๋ยวก่อนนะคะ
ใจเย็นค่ะเพราะว่าเขากลับมาแล้วคัมแบ็คกลับมาแล้ว
แล้วก็เตรียมพร้อมลุยงานอย่างเต็มที่ด้วยค่ะ จ้างปลายฝ้ายแล้วโอ้
ไม่เอานักร้องขี้เมาเอามาทำไม
พิเศษจริงเพราะว่าคุณปลอยไฟล์นะคะ
เปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีค่ะว่าตอนนี้เลิกแล้วค่ะ
เลิกดื่มแล้วค่ะนี่เป็นคำจุดประกายเลยนะคะ
ทำให้นักร้องลูกทุ่งสายหมอลำปล่อยไฟล์มาลัยพร

เลิกดื่มเหล้าแล้วก็ตั้งใจทำงานดีกว่าค่ะคุณ
หลังจากที่ติดเหล้านะเป็นเวลากว่า ห้า ปีเลย
จนทำให้บางครั้งค่ะไม่สามารถขึ้นไปร้องเพลงได้
ซึ่งต้องเดือดร้อนเพื่อนร่วมวงอย่างคุณทักษิณศรีคำ
ที่ชอบแต่งตัวแก่ ทาหัว ขาวๆใช่แต่นี่อาจจะจำไม่ได้ เนี่ยนั่งอยู่ ข้างๆเนี่ย
ชื่อว่ายายสอนนั่นไงอาจจะคุ้นมาแล้วนะคะ
มาคอยเป็นเงาเสียงร้องแทนคนที่นั่งข้างนี่แหละ
เนื่องจากมีเสียงร้องที่เหมือนกันนะคะ
ด้วยความที่เป็นเหตุแบบนี้ก็ทำให้ผู้จัดเอือมระอา
แล้วก็ไม่ว่าจ้างทำยังไงอะงานหายแล้วก็เงินหดนะคะ
เป็นหนี้สินกว่าสิบล้านบาทอีกแล้วก็มาล้มป่วยอีกคุณนะคะ
เกิดจากโรคตับอักเสบขั้นวิกฤตก็น่าจะนั่นแหละกินเหล้าหนักนะฮะ
ทำให้นักร้องหนุ่มตั้งใจกัดฟันค่ะสู้นะคะ
ที่จะเลิกดื่มเหล้าอย่างเด็ดขาดเลยค่ะ
ผมตั้งใจสู้กับเหล้าไม่ไม่ใช่ครั้งเดียวนะ
ไม่ใช่ครั้งเดียวเราก็เลิกได้ สู้เป็นสิบสิบครั้ง
หนักถึงครับที่ว่า เคยตับอักเสบเคย ตัวเหลือง

ผมตั้งใจไปเองเนี่ยผมตัดสินใจไป
แรกก็ ต้องฉีดยาบำรุงเจ็ดวัน
ต้องพึ่งยา พึ่งยาพึ่งหมอ จิตจิตแพทย์
ประมาณแปดเดือนแล้วมั้งที่ว่าแบบไม่ แตะเลย แบบ ประมาณ เจ็ดเดือนแปดเดือน

เดี๋ยวจะหาว่าโอ้โหมั่นใจเกินไป

แล้วก็งานจะไม่จะจะไม่มีพลาดอีกแล้ว
ผู้สาวคนไงพี่นึกสนใจลงมองช่องคน
ชอบหน้ามนต์แม่คนใหญ่ๆอยากบายเต็มมือ
จะแต่งดวงแด่เป็นลูกไผ่แม่ให้คนเขาลือ

แกปากอื้อหือชอบคนคนใหญ่